ในช่วงปีหน้านะครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญ

ล่าสุดนะครับเรื่องราวของสามสิบเสียง

ล่าสุดนั้นมีการพูดถึงเรื่องราวของรูปแบบการเลือกตั้ง

เมื่อวานการประชุมนั้นก็เป็นที่สนใจของบรรดา
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปทำข่าวกันมากมายครับ
โดยคณะกรรมการกลางนั้นก็มีข้อสรุปในเรื่องของกำหนดการ
และรูปแบบวิธีการเลือกตั้งตัวแทนสามสิบเสียง
กำหนดการเปิดรับสมัครผู้ลงสมัครเลือกตั้ง

โดยพลเรือเอกสุรุธมหารมครับ

เดิมทีรถแมพเก่านั้นจะเลือกตัวแทน สามสิบ เสียง

ล่าสุดนั้นก็มีการเลื่อนกำหนดการ
เป็นวันที่เจ็ดมกราคมอย่างที่ทราบกันก่อนหน้านี้

เลือก สามสิบ เสียงวันที่ เจ็ด มกราคม
ที่อาคาร ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า ชั้น อาคารเฉลิมพระเกียรติ
การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมาก
สโมสรดิวิชั่นสองนั้นจะร่วมลงคะแนน
สามสิบทีมที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง
โดยแต่ละภูมิภาคนั้นจะมีตัวแทนนะครับ
โซนละห้าทีมได้เข้าไปเป็นสามสิบทีมสุดท้าย
สามสิบเสียงนั้นต้องเลือกลงคะแนนแบบลับ
ก็คือการเข้าครูหาเลือกตั้งครับ
เข้ามาเป็นศักดิ์ขีพยานและสังเกตการณ์
รวมถึงมีเจ้าหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัย
ควบคุมสถานการณ์หากเกิดความวุ่นวาย
ขณะที่การเลือกตั้งในสมาคมฟุตบอล
แล้วก็เรื่องราวของสภากรรมการนั้น
วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมจะมีการประกาศ
รับสมัครผู้ลงเลือกตั้งแล้วก็สภากรรมการ
จากนั้นสิบเอ็ดมกราคมนั้นจะปิดรับสมัคร
ก่อนที่จะใช้เวลา เจ็ด วันนะครับวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด มกราคม
ตรวจสอบเอกสารและหลักฐานของผู้สมัคร
และ ยี่สิบเจ็ด มกราคมประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ในการลงสมัคร
ก่อนที่วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับ

แล้วก็มีการเลือกตั้งในวันนั้นครับ

ไฮไลท์ในปีหน้ากับนายกสมาคมฟุตบอล
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยในชุดปริโอลิมปิกนะครับอยู่ ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียที่กาตาร์ในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าล่าสุดนั้นวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ

เดินทางมาสมทบกับทีมเป็นที่เรียบร้อย

วันที่ สิบสาม สิบหก และ สิบเก้า มกราคม

ก็ต้องหลุดเข้าไปเป็นหนึ่งในสามทีมสุดท้าย